ก่อนจะตะลุมบอลผมได้ออกมาแล้วผมได้ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วคือผมต่อยเตะกับเขาแค่คนละทีเอง
ผมอะได้ออกมาด้านนอกแล้วผู้ก่อเหตุที่วิ่งเข้าไปทำร้ายผมไม่รู้จักสักคนเลยครับพี่ที่วิ่งเข้าไปทำร้ายอะครับ
ตอนนั้นแล้วผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยผมอยู่ด้านข้างแล้วพออยู่ด้านข้างแล้วทีนี้เหตุเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอล
ผมไม่ทราบแล้วครับพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ตำรวจก็ไปจับผมประมาณสองสามทุ่มเอ้ยประมาณขอพูดผิดนะครับ
ประมาณตีสามถึงตีสี่ไปจับผมแล้วก็มาบอกผมว่ามันตายแล้วมันตายแล้วผมก็งงดิว่ามันตายแล้ว
คือเขาพูดถึงอะไรเขาบอกว่าแล้วเขาก็พูดชื่อชื่อคนตายผมก็บอกว่าแต่ผมบอกเขาว่าผมอะต่อยเตะกับเขาจริง
แต่ผมไม่ได้มีการมีการนอกเหนือจากนั้นไม่มีการใช้อาวุธไม่อะไรเลยผมต่อยเตะกับเขาจริงครับ
ผมก็บอกตำรวจอย่างนั้นตำรวจก็พาผมมาที่สอนอ
พอเกิดการรุมปุ๊บหนูก็เลยเดินเข้าไปหาแฟนเพื่อจะไปเอากุญแจรถมารับเขา ระหว่างที่เดินไปเอากุญแจรถกลับเนี่ยแล้วพอกลับมาจะไปข้ามมาอีกฝั่งมารถนะคะ อ่าไอ คนที่ชื่อเบนซ์เนี่ย เขาวิ่งมาหาหนูบอกว่าพี่ผมเป็นคนแทง แล้วแบบมือเปื้อนเลือดอะบอก

รู้จักกันไปไม่ได้หนูก็บอกว่า
ไปไม่ได้จะไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูก็เลยไปเอารถแล้วก็มารับแฟนกลับไปทางข้างหลังจริงค่ะ
เขาพูดเขาพูดอย่างนี้จริงนะว่ามือเขาเปื้อนเลือดจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายนะคะ
ก็เป็นการตั้งโต๊ะค่อนข้างจะลำลองนะคะเพราะว่าเป็นการแถลงข่าวที่นักข่าวไป
เพื่อรอที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งออกมาพูดบ้างฝั่งที่ว่าถ้าเอาตามคดีคือเป็นฝั่งของจำเลยนะคะ
ที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าเต้ธนิตนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสงกรานต์
คือ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ วันนี้ทางฝั่งจำเลยเนี่ยออกมานั่งก็คือ
มีตัวจำเลยเองนะคะมีแฟนสาวของจำเลยซึ่งเป็นผู้ที่เล่าเรื่องด้วย
เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคุณแม่ของจำเลยด้วย
สิ่งที่เป็นประเด็นที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือการตั้งโต๊ะแถลงข่าวครั้งนี้
ต้องการให้รู้ว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนในการทำร้ายเต้ธนิตจนเสียชีวิต
แต่ยอมรับว่ามีเรื่องวิวาทชกต่อยกันจริง ในขณะที่การเล่าเรื่องของโต๊ะแถลงข่าว
วันนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าคนที่เป็น จำเลยอีกคนนึงที่ขึ้นศาลเยาวชนต่างหากเล่า
ที่เป็นคนลงมือฆ่าเต้ธนิตอันนี้คือใจความสำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องว่ามีทะเลาะวิวาดกันได้อย่างไร
เรื่องเป็นมาอย่างไรตัวเองอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนใครอยู่บ้าง
ซึ่งพูดถึงตัวละครที่เราเคยกล่าวมาในช่วงสองสามวันนี้แทบทั้งสิ้นนะคะ
แล้วก็พอวันนี้มีการแถลงข่าวยิ่งทำให้ เริ่มที่จะมีช่องทางเยอะขึ้น
ในมุมของคนไม่รู้กฎหมายอย่างดิฉันนะคะว่าโอ้โหถ้าอย่างนั้นตัวละครที่ร่วมรู้ร่วมเห็น
ร่วมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีอีกเพียบเลยคำถามคืออ้าวแล้วทำไมก่อนหน้านี้
ถึงไม่สามารถนำมาใช้ได้ในการต่อสู้คดี
ในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วก็ชั้นศาลชั้นต้น
วันนี้เราจะค่อยเรียบเรียงปฏิปต่อทุกรูปทุกภาพ
อธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดสวัสดีค่ะอาจารย์

อาจารย์วันนี้คือวัตถุดิบมันเยอะ

ใช่ค่ะวันนี้การนั่งแถลงข่าวของฝ่ายจำเลยเนี่ย

แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือนักข่าวก็ช่วยถามด้วย
ทีนี้เราค่อยฟังไปทีละท่อน

ถ้าฟังจากการแถลงข่าววันนี้เนี่ย
น้ำหนักในการพูดเล่าเรื่องเนี่ย

ละเอียดบอกได้เป็นขั้นเป็นตอนว่า
จากเหตุการณ์นั้นอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง
แล้วไปสู่การทะเลาะวิวาสได้อย่างไร
มีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง ครับ
โดยช็อตที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะ

ใครคือคนฆ่าผู้ตาย
ให้คุณผู้ชมฟังพร้อมอาจารย์ปรเมฆอีกรอบนึงนะคะ

ใครเป็นคนฆ่าเต้ธนิตค่ะ
แล้วตำรวจก็ไปจับผมประมาณสองสามทุ่ม

เขาบอกว่าแล้วเขาก็พูดชื่อ

ตำรวจก็พาผมมาที่สอนอ

ผมกลับเป็นจำเลยครับ

เห็นบอกว่าขั้นตอนการชี้ตัวนี่ยังไงคะ

มีผมอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับ

แล้วก็ห้องชี้ตัวจะเป็นห้องข้างหลัง

ผมจะไปนั่งกินหมูกระทะอยู่บ้านน้องอะครับพี่
ทำไมเบ้นมันถึงซัดทอดมาที่เราอะ

เพราะว่าผมกับเต้ต่อยกัน

ผมว่าเป็นสาเหตุที่ว่าเบ้นซักทอดมาถึงผม
เห็นว่าเบ้นก็มีเลือดติดอยู่ที่ตัว

ตัวนี้หนูเป็นคนเขาเป็นคนบอกหนูเอง
คือหนูจะเล่าในส่วนของหนูก่อนนะคะว่า พอเรา

และตัวแฟนหนูเองเนี่ยเขาก็ไปเล่นน้ำปกติ
หนูก็เห็นเหมือนกันว่าเหตุการณ์มันเกิดว่ามีคนตบหน้ากันก็ไม่ได้สนใจอะไร

แต่ระหว่างที่ เขาเดินเข้าไปอะ
มันจะมีคนที่มองหน้าหนูอยู่ที่แบบว่า

แต่ทีนี้พอเขาเดินกลับมาปุ๊บ
เขามองด้วยท่าทางที่แบบหัวจะหลดเท้า
ก็คิดว่าเฮ้ยทำไมทำไมมองอย่างนี้
สักพักหนึ่งแฟนแฟนหนูก็เรียกไปแล้วก็ถามว่าไปมองหน้าใครหรือเปล่า
หนูบอกไม่นี่ไม่ได้มองหน้าใคร
แล้วแฟนก็บอกเนี่ยไอ้คนนี้มันมาบอกว่าไปมองหน้าเขา

เขาก็เริ่มมีอาการแบบมึนเมานะคะ
แล้วก็แบบโวยวายก็เลยชวนแฟนกลับ

จนมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าก็เห็นว่าแฟนถกเถียงกับเขาอยู่
แบบสิบกว่าคนเข้ามารุมเขา
ใช่พวกที่มีปัญหากันหรือเปล่าคนที่วิ่งเข้ามา อันเนี้ยหนูหนูไม่ทราบค่ะว่าเขาวิ่งมาจากข้างหน้าซอยนะ

ที่เขาบอกว่าทำไมตำรวจไม่เอาเสื้อผ้าผมไปตรวจ
เพราะว่าวันที่ผมโดนจับแล้ววันที่ผมอยู่สอนอ
เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนชุดหรืออะไรเลยครับพี่

เดี๋ยวขอเล่าต่อนะคะ พอ พอเกิดการรุมปุ๊บหนูก็เลยเดินเข้าไปหาแฟน เพื่อจะไปเอากุญแจรถมารับเขา ระหว่างที่

อ่าไอคนที่

บอกว่าแล้วพี่จะไปไหนเฮ้ยพี่จะกลับแล้ว

หนูด้วยความที่เราไม่รู้จักกัน

แฟนของจำเลยในคดีเล่าเนี่ยนะคะ

ที่จะบอกว่าจำเลยไม่ใช่คนทำ
คนที่ทำคือขึ้นสารเยาวชนอยู่

ความสัมพันธ์ของตัวละครคนละแบบ

ทนายของทางโจทย์ทนายของผู้ตายมานั่งเล่า

ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อของผู้ตายเอง

มองว่าน้ำหนักของการอยู่สถาบันการศึกษาต่างกัน

ที่ถ้ามองจากการเล่าของฝั่งจำเลยวันนี้

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติสมมุตินะคะอาจารย์สมมุติถ้าสม
ยังมีน้ำหนักเรื่องของสถาบันการศึกษาเนี่ย

ต้องไปถามรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้
จากผู้ต้องหาที่ขึ้นสารเยาวชน

เพราะสมมุติอาจจะมีเรื่องสถาบันการศึกษาก็ได้

แต่ที่ผมอ่านข่าวนะ
เด็กที่อยู่ที่เยาวชน

เรื่องมีรุ่นพี่สอนวิธีการทำร้าย

ทีนี้ที่แฟนของตัวจำเลยมาพูดเนี่ย

ชื่อหมูที่ว่าคุณหมูเนี่ยนะ

ที่เขาพูดตรงนี้กับพูดในศาล

ชั้นสอบสวนให้การรับและให้การปฏิเสธหรือรับสารภาพมีรายละเอียดไหม
แล้วให้การชั้นศาลเป็นยังไงอันนี้คือเนื้อหานี้จะอยู่ในศาล
ซึ่งคือการนั่งแถลงข่าวช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็เกินคาดเหมือนกันนะ
แต่ว่าเท่าที่ฟังซุ่มเสียงแล้วเนี่ยคือต้องการจะออกมาอธิบายว่า
หนึ่งคือเจ้าตัวนี่คือใช่บริสุทธิ์
สองคือว่าตัวเองก็พบปัญหาในชั้นพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่า
นอกเหนือจากกรณีการชี้ตัวซึ่งมีเขาอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
เขาก็ยังรู้สึกว่าตอนแรกให้เป็นพยาน
แล้วก็เรื่องที่วันนี้มีการแถลงข่าวกัน
คือจะบอกว่าพ่อแม่ครอบครัวเขา
ไม่ได้ปล่อยเงินกู้ไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพล

คือถ้าสมมุติเราเชื่อทางนี้ก่อน
แปลว่าคนสำคัญที่สุดไม่แพ้กันก็คือ

ถ้าเป็นเรื่องสถาบันการศึกษาอีก

มันจะกลายมาผูกโยงกับจำเลยที่คดีหลัก

ก็ยังไงก็เรื่องสถาบันการศึกษาอยู่ดี

พอเปิดตัวละครเปิดข้อมูลออกมา

เราต้องบอกกันนะเราไม่ดูไปยุ่งกับสำนวนกันนะ

หมูก็ดีแฟนเขาเนี่ยมาให้การอย่างนี้หรือเปล่า

มาเป็นพยานหรือเปล่า อ่า ใช่ไหม ถ้ามันมีความครบถ้วนมันจิ๊กซอมันต่อหมด
คือการต่อสู้คดี แล้วมีพูดถึงเมื่อกี้มีผู้หญิงชื่อแหม่มอีกคนนึง
คือ จำเลยเรียกว่าอาแหม่มนะคะคือคุณแหม่มอยู่ในข่าวตั้งแต่วันแรก
ครับ อ่าแล้วก็ถ้าดูตามข่าวแล้วคือไม่ได้ไปเป็นพยานให้ใครเลย อืม
แล้วก็เป็นคนที่ช่วยห้ามทับตอนที่จำเลยกับผู้ตายทะเลาะกันอืม
แต่ที่จำเลยเล่าเนี่ยทะเลาะกันแค่ต่อยตีนะแค่เตะแค่ต่อยนะ
อ่าไม่ได้มีเรื่องอาวงอาวุธนะอ่า เนี่ยก็คือก็คือบอกอย่างที่คุณจอมขวัญบอกตัวละครมันมาก
ทีนี้คำถามที่สองก็คือแล้วไอ้การสอบสวนเนี่ยมันออกมาแบบไหน
นี่คือประเด็นไงที่เขาเถียงกันอยู่ทุกวันนี้
เขาโทษคนนู้นโทษคนนี้แล้วประเด็นมันอยู่ตรงไหน
พยานที่นำเสนอในศาลคือถ้าโดยมาตรฐานการดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามแหละสมมุติถ้าถ้าฝ่ายของคุณโจ้ได้ประโยชน์เนี่ย
คุณโจ้ก็ต้องอ้างเด็กคนนั้นมาเป็นพยานถูกไหม
เพราะเด็กคนนั้นรับสารภาพและสารตัดสินไปแล้วถ้าเขารับสารภาพจริงเขาอ้างเขามา
ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเขา นะหรืออาแหม่มที่บอกเป็นคนห้ามเนี่ย
จริงคือคือเราอย่าไปนึกว่าโจทย์มีหน้าที่ต้องพิสูจน์อย่างเดียว ค่ะ
นะทุกฝ่ายเนี่ยวันนี้ที่เราติดขัดกันในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
คดีนี้นะเฉพาะคดีนี้นะรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่หน่วยงานของรัฐหรอก
หลักของมันเนี่ยมันกลายเป็นประชาชนที่เห็นเหตุการณ์เราดูคลิปวิดีโอ
คนเพียบ แต่ทำไมมันไม่ไปปรากฏในสำนวน หรือไม่ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวน
อาจารย์ คน สมมุติว่าคดีใดก็แล้วแต่มีพยานพยานแบบรู้เห็น
ตำรวจเชิญไปบอกคุณต้องมาเป็นพยานคุณรู้เห็นคุณอยู่ในเหตุการณ์คุณเห็นแน่นอน

เราเคยพูดบ้างเนี่ยเราพูดกันบางๆนะคะว่าตัวละครเนี่ยคืออาแหม่มเนี่ย
คือคนที่วันนี้จำเลยเป็นคนตั้งโต๊ะแล้วก็พูดถึง
ว่ามีส่วนในการช่วยห้ามทับตอนที่ทะเลาะกัน
แล้วก็พูดถึงหลานของอแหม่มที่ชื่อโฟลกซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันของจำเลยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวก็บอกว่าโฟลกนี่ก็คือคนสำคัญ
เพราะว่าพอเห็นทะเลาะกันแล้วโฟลกเป็นคนไปเหมือนกับไกล่เกลี่ยให้
ไกล่เกลี่ยให้แล้วโฟลกก็อยู่ที่แฟลต์แถวนั้น
อย่างน้อยนะถ้าเอาตามการเล่าเรื่องที่ผ่านมา
แล้วก็ผนวกกับก่อนหน้านี้คืออาแหม่มและหลานสำคัญมาก
ตัวละครสำคัญทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์
มันกระทั่งต่อเนื่องแม้กระทั่งหมูที่เป็นแฟนของโจ้เนี่ย
ก็ยังเล่าถึงเรื่องต่างที่ต่อเนื่อง
ตรงนี้เราเรียกว่าพยานแวดล้อมเห็นตบหน้าและเห็นตอนไป
เห็นไหมเห็นไหมคือที่เราพูดกันวันก่อนว่า
คดีมันไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานทั้งหมด
แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พาผู้ตายไปที่จับคอแล้วไป
ใครคนนั้นอยู่ที่ไหนได้สอบไว้ไหม

มันต้องสอบทั้งหมดเพื่อทุกเรื่องมันจะได้ประติดประต่อ
อาจารย์ค่ะขอถามทางฝั่งที่จำเลยเล่า
เดี๋ยวเราค่อยไปทีละทีละคลิปนะคะคุณผู้ชม
กรณีเวลาให้คนที่ชี้ตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
คือคนที่เป็นประจักษ์พยานคนเดียวที่ควรจะได้ขึ้นสารชั้นต้น
แต่รักษาตัวอยู่นะคะ
คือการชี้ตัวที่เกิดในชั้นตำรวจเนี่ย
แล้วชี้โจ้เนี่ยที่เป็นจำเลยเนี่ย

ถ้าเราเชื่อการแถลงข่าวนี้นะมันมีคนเดียวได้ไหม
คือปกติตำรวจก็ไม่ให้ยืนคนเดียวเอางี้ดีกว่า

มันต้องไปดูว่าภาพที่เขาถ่ายมา

ปกติเวลาตำรวจเขาสอบสวนนะพนักงานสวนเนี่ย
เขาจะถ่ายเนี่ยเขาจะถ่ายรูปของผู้ต้องหาหนึ่งคน
แล้วกับคนอื่นที่ไปยืนปะปนอีก สี่ห้า คน

นะครับแล้วก็ถ่ายแชะ
เสร็จแล้วมาถ่ายคนที่ชี้ว่าชี้เบอร์อะไร
นี่คือปกติทำอย่างนี้
ทีนี้ผมก็ไม่เห็นว่าเราไม่เห็นจำนวน

ตอนชี้ตัวเนี่ยมันมีไหมว่ายืนห้าคนมีไหม

ในโจ้บอกว่าตัวเองเป็นคนเดียว

เพราะงั้นถ้าวันนี้ถ้าพนักงานสอบสวน
หรือฝ่ายตำรวจฝ่ายโรงพัก
จะยืนยันข้อที่จริงตรงนี้
ก็หยิบภาพมาให้ดูซิกากสำนวนมีไหม

วันนี้เขากำลังพูดอย่างนี้

จริงฉันไม่ได้โดนฉันไม่ได้อยู่กับคนอื่นเลยนะ

พนักงานสอบสวนเนี่ยว่ายืนห้าคนจริง

แล้วเราจะรู้ว่าจริงหรือเท็จ

คือการที่ตำรวจเชิญตัวมาแล้วบอกเอยไปเป็นพยานไปเป็นพยาน

คืออันนี้มันเป็นวิธีการปกติใช่ไหม
อาจารย์แบบเฮ้ยมามาให้ข้อมูลก่อนเราเป็นพยาน

รูปคดีเนี่ยนะฟังดูเหมือนไม่แน่ชัดว่าใครเป็นคนทำ

อาจจะได้ข่าวว่ามันมีการชกต่อยกัน
และเป็นคู่เป็นคู่คู่วิวาส
แต่จะใช่หรือไม่เนี่ยเอามาเป็นพยานก่อนสอบก่อน
ซึ่งถ้ามาเป็นพยานก็ต้องสอบในฐานะพยาน
ถ้าสอบพนักทยานเสร็จเห็นว่ามันน่าจะเป็นผู้ต้องหา
ก็เปลี่ยนสถานะจากพยานเป็นผู้ต้องหา
แต่ว่าบทสนทนาที่ตำรวจจะใช้ในการเรียกตัวผู้ต้องสงสัยมา
ณวันนั้นเนี่ยจะบอกว่าให้มาเป็นพยานให้มาเล่าอย่างไรก็ได้ถูกไหมอาจารย์

มันเป็นเรื่องของบทสนทนาศิลปะในการคุยใช่ไหมคะ
นั่นคือการเรียกมาคุยนะครับ
แต่ถ้าเรียกจริงต้องมีหมายเรียก
ต้องมีหมายไปและเรียกมาในหมายนี่จะระบุว่ามาสอบเป็นพยานหรือสอบเป็นผู้ต้องหา
มีประเด็นหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้เราเราตั้งคำถามบนพื้นฐานของการแถลงข่าวว่าถ้าเป็นไปตามที่เขาเล่า
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันด้วยว่าถ้าเป็นไปตามที่หมูคือแฟนของจำเลยเล่านะคะ ว่าเด็กที่ขึ้นศาลเยาวชนต่างหากเล่า ที่เป็นคนก่อเหตุนี้ อืม อืม

คำถามก็คือว่าแล้วการสู้ที่ศาลเยาวชนการเป็นคนที่แค่เข้าร่วมวิวาท ร่วมฆ่ากับการที่เป็นคนฆ่าเลยมันมีผลอย่างไรต่อคดีนั้นด้วยนะ

ผมกำลังจะขับมอไซค์จากบ้าน
ลับบ้านหลังจากนั้นเขาผู้ตายก็คือนายเต้เดินเข้ามาผมอีกที่รถมอเตอร์ไซค์ผมนะเดินเข้ามาผมอีกแล้วบอก

ได้ไหมครับพี่ขอขอโทษนะครับพี่บอกว่าแฟนมึงมองหน้ากู ขอโทษนะครับพี่ก็
อย่างนี้กับผมอันนี้คือครั้งที่สองนะครับที่

ลงจากมอไซค์แล้วบอกว่าก็คือเถียงกันแบบแล้วมึงทำไมอะ
ประมาณเนี้ยแบบ ด่ากันนะครับแบบมึงทำไมวะมึงทำไมวะเถียงกันไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผม ต่อยเขาก่อน ต่อยเขาที เถียงกันแบบด่าด่า
นึงเตะเขาทีนึงเขาก็สวนผมมาต่อยเตะทีนึงตอนนี้เหตุการณ์ก็คือจาก
ผมอยู่ตรงรถมอไซค์มามาต่อยเถียงกันจนมาถึงกลางซอยนะครับพี่
กลางซอยก็คือไม่ใช่กลางซอยนู้นนะครับ บริเวณกลางซอย ในกล้องยังเห็นไหมว่าเราเถียงกับเต้ ผม
คือผมอยู่ตรงมอไซค์ครับตอนนั้นอะแล้วเขาอะเดินมาจาก
หน้าปากซอยพี่เข้าใจไหมครับผมอยู่ตรงมอไซค์ที่ผมจอดมอไซค์ คือผมผมอยู่ กลุ่มกันตรงกลางซอยถูกไหม คือใน
อ่าใช่ครับใช่ครับ ผู้ตายกับจำเลยว่าว่าถกเถียงกันสองคนก่อน จะเห็นตอนที่วัยรุ่นเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือ อ่า คือผมจะอยู่บริเวณตู้โทรศัพท์นะครับ
พี่เพราะว่าตรงนั้นผมเป็นที่จอดมอไซค์ผมและทีเนี้ย
เขาเดินมาหาผมตรงนั้นและเราอะได้เถียงกันเถียงกันแบบประมาณว่า
มึงทำไมวะมึงทำไมวะจนถึงกลางซอยก็คือเหมือนเดินเถียงกัน
นะครับแป๊บนึงผมต่อยเขาเตะเขาเขาต่อยผมเตะผมเหมือนกัน
แค่นั้นครับสักพักมีญาติผู้ใหญ่ของน้องโฟลก
ญาติผู้ใหญ่ของนายโฟคืออาแหม่มมาดึงผมให้ออกข้างทาง
ข้างทางในที่นี้คือฝั่งตรงข้ามตู้โทรศัพท์นะครับมาดึงผมออก
พอดึงผมออกแล้วเขาจะพยายามผมให้ไปทางด้านหลังซอย
ด้านหลังซอยเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอเขาแค่นั้น
เหตุการณ์แป๊บเดียวพี่พอดึงผมออกมาแล้วดันผมดันผมออกไปทางด้านด้าน
จะไปทางหลังซอยตอนนั้นผมอยู่ผมอยู่ด้านข้างซอยแล้วแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งกับตู้โทรศัพท์นะครับจากที่ว่าเราต่อยกันตรงกลางนะครับอ่าตรงนั้นผมก็ไปอยู่ด้านข้างอาแหม่มก็ดึงแขนผมให้กลับบ้านอ่าตอนนั้นผมก็ก็ไม่อะไรแล้ว
สักพักจากเหตุการณ์ถ้าพี่เห็นในคลิปนะ
จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาจากหน้าปากซอย
วิ่งเข้ามาเหตุการณ์ตะลุมบอลเกิดขึ้นไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
เร็วมากแต่ก่อนจะตะลุมบอลผมได้ออกมาแล้ว
ผมได้ออกมาก่อนหน้านั้นแล้วคือผมอะต่อยเตะกับเขา
แค่คนละทีเองผมอะได้ออกมาด้านนอกแล้ว
เพราะอาแหม่มยืนอยู่กับผมตลอดเวลาตอนนั้น
เพื่อให้ผมอะหลีกเลี่ยงจากเหตุการณ์แต่เหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
มีการตะลุมบอลกันไม่ถึงหนึ่งนาทีที่เขาไปเขียนทางเป็นรูปอะครับ
ที่บอกว่าผู้ก่อเหตุที่วิ่งเข้าไปทำร้าย
ผมไม่รู้จักสักคนเลยครับพี่ที่วิ่งเข้าไปทำร้ายอะครับ
ตอนนั้นแล้วผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วย
ผมอยู่ด้านข้างแล้วพออยู่ด้านข้างแล้ว
ทีนี้เหตุเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลผมไม่ทราบแล้วครับพี่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เพราะว่าแฟนผมอะ
ยังอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ผมเลยตะโกนหาแฟนผมบอกว่า
ให้มาเอากุญแจรถจากผมไปขับมอไซค์มา
ไปขับมอไซค์เพื่อจะรับผมแล้วผมอะ
ไม่ได้กลับบ้านทางหน้าซอยครับผมกลับทางหลังซอยที่เขาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาทางหน้าไม่จริงครับ
ผมกลับทางหลังเพราะอาแหม่มญาติผู้ใหญ่ของนายโฟก
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าถ้าไปเจอกันอีก
เดี๋ยวจะเกิดมีปะทะคารมกันอีกครับผมก็เลยขับกลับบ้านกับแฟน
เท่านั้นครับพี่ แล้วผม แฟนแฟนอยู่ด้วยตลอดครับ แฟนอยู่ด้วยตลอด
อาแหม่มก็เป็นพยานให้เราได้ไหม ได้ครับผมแต่ผมไม่ทราบว่าเขา
เขาจะเป็นพยานพร้อมเป็นพยานได้หรือเปล่าครับ
ที่ผ่านมาเขาเป็นพยานให้ฝั่งเราไหมคะ ไม่ครับผม พี่ถามนิดนึง
เรารู้จักกับเบ้นไหมไม่รู้จักเลยครับเพิ่งเห็นหน้ากันวันนั้นวันแรก
อ่าเดี๋ยวถ้าพูดอย่างนั้นมีอย่างนี้อีกมีบางข่าวไปลงว่า
ตอนที่ไปจับผมว่านายเบ้นอยู่ด้วยไม่เป็นความจริงเลยครับ
นายเบ้นไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับ
ผมยืนยันได้เลยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับผม
ไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียวครับพี่ คุณผู้ชมคะคือท่อนเนี้ยที่เล่าเนี่ย
คือโจ้นะคะจำเลยของคดีเนี่ยเล่ามาก่อนก่อนคลิปก่อนหน้านี้ที่เราใช้เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ
แต่ว่าที่เราเลือกใช้คลิปการการเล่าเบรกที่แล้วก่อนเนี่ย
เพราะว่ามันมีการเล่าของตัวแฟนสาวที่บอกว่า
คนที่ลงมือคือจำเลยที่ศาล เยาวชนเนี่ ยมาบอกเลย มาบอกเลยว่าเป็นคนทำ คือ ชื่อเบ้นนายเบ้น
อ่าเราเลยเอาเท่านั้นขึ้นมาก่อนทีนี้อาจารย์ค่ะเดี๋ยวนั่งฟังพร้อมกัน
เราจะคุยกับทนายจำเลยนะคะคุณกรณพัฒน์ศรีเสริมวงค่ะ
ทนายบอกเขาว่าควรจะแถลงข่าวหรือว่าหรือว่าเขาอยากแถลงแล้วเขาไปถามทนายคะ ได้ครับคือผมเรียนอย่างนี้ครับคือผมเห็นกระแสของข่าวอันนี้นะครับจริงๆแล้ว คดีเนี่ยก็ไม่ควรจะออกสู่สังคมเท่าไหร่หรอกแต่ นี่ว่ากระแสขนาดนี้แล้วก็มีการสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับก็เลยบอกว่า ถ้าผมผมบอกว่าเขาก็ถามผมว่าเออแถลงข่าวดีไหมผมบอกอืมครับ
แต่ตัดสินใจเอาเพราะว่าเป็นตัวความเองนะครับแล้วก็เป็น คนเดือดร้อน เอง ค่ะ อืมอืมอืม
แต่หากว่าเราแถลงไปตามที่ตามที่เราใช้เบิกความอยู่คำเบิกความทั้งหมดนะในศาลนะครับ
เมื่อกี้ผมเรียนท่านปรเมฆนะครับท่านด้วยความเคารพว่า
ตรงกันไหมตรงกันไหม ตรงกันทั้งหมดครับท่าน
คือว่าจำเลยนี่แหละครับจะต้องเขาก็เบิกความตามที่นั้น
พยายามที่จะจริงแล้วเนี่ยผมเองผมบอก
ถ้าผู้ใดนะครับได้ดูสำนวนนะครับจะทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดเลย
เคลียร์มากเลยครับ ตั้งแต่ถามโจทย์พยานโจทย์ครับ
ถามค้านพยานโจทย์ต่างๆทุกอันทุกขั้นตอนนะครับ ครับ
แล้วพาตอนที่พาพยานจำเลยนะมาขึ้นเบิกความเนี่ยนะครับ
พยานจำเลยทุกคนเนี่ยนะครับเป็นไม่ใช่ประจักษ์พยานก็เปรียบเสมือนใกล้เคียง
เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับพยานโจทย์มีท่านเดียวคือ
คุณวัชรพงศ์นะครับที่อยู่ในเหตุการณ์คล้ายกันนะครับ เสร็จครับผม
และข้อที่สองที่ผมตั้งข้อสังเกตเหมือนท่านเลยครับ
ที่ว่าวิธีการทำร้ายนะครับมันปรากฏอยู่ในข้ออยู่ในสำนวนคำให้การนะครับ
ของสารเด็กนะครับผมก็ไม่อยากกล่าวถึงชื่อท่านนะครับ นะครับ โอเค
มีที่จะทำร้ายเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าคำถามเนี่ย
ตอนนั้นผมเข้าใจว่าพนักงานสอบสวนถามว่าจะให้การอะไรต่อไปไหม
คือไม่ใช่ถามว่าอะไรแต่ถามว่าให้ตอบอะไรคือจะพูดอะไรว่างั้นเถอะ
ท่านก็ชี้แจงนี้มาผมก็ไม่เข้าใจผมก็งงเหมือนกัน
อัดระบบคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ
เสร็จแล้วโอเค พยานตัวที่เล่าเนี่ยโอเคที่ผมบอกว่าเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเรื่องต้องชี้ตัวนะครับ
เรื่อง ชี้ตัวเนี่ยนะครับข้อที่จริง นะครับอยู่ในสำนวนคดีแล้วครับครับอืม
ส่งหมดแล้วครับ ที่ว่าปรากฏว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่า
สรุปแล้วเนี่ยในชั้นตำรวจเนี่ย
การการชี้ตัวโดยพยานฝั่งผู้ตายเนี่ยนะคะ
ในห้องที่ให้ไปดูเนี่ยคือมีจำเลยคนเดียวเหรอคะ
ดูในภาพผมดูในภาพนะครับ

มีรูปรูปที่หนึ่งนะครับใน
ในเอกสารหมายจอของตำรวจครับ

โอเคครับก็รูปแรกด้านแรกนะครับ

ประมาณเนี้ยหน้าที่สามผมจำได้มันมีเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรประมาณที่อยู่ข้างหลังจำเลยนะครับ แล้วก็ ค่ะ
เห็นไม่เห็นใครเลยแต่ผมก็ไม่ทราบว่าระเบียบนะครับเท่าที่ทราบระเบียบการชิดตัวก็
ครับ โดยปกติมันจะมีคนอื่นปนอยู่ด้วยใช่ไหมแต่ในในคดีนี้มีคนอื่นปนไหมครับ ครับท่านท่านคงทราบนะครับ
คือผมดูอย่างนี้ครับผมผมไม่อยู่ในสถานที่ที่ตอนชี้ตัวผมไม่ได้ไปด้วยนะครับ
แต่เขาถ่ายรูปเฉพาะคนถูกชี้ใช่ไหม กำลังเขาถ่ายรูปเฉพาะคนที่ถูกชี้กับคนชี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ผมเข้าใจว่าครับอันไหนนะครับท่าน
ถูกต้องครับท่านก็ผมเห็น ปรากฏตามนี้แต่จริงๆ เท่าที่ผมทราบว่าสำนวนการชี้ตัวมันน่าจะมีบันทึกของชื่อคนที เออโอเค
ค่ะทีนี้ทนายค่ะอย่างนี้คือในในชั้นศาลเนี่ยนะคะ

โจทย์เนี่ยมีมีพยานเพียงคนเดียวคือคุณตรง
ซึ่งคุณพ่อเขายื่นหลักฐานว่ารักษาตัวอยู่ถูกไหมคะ
ประจักษ์พยานครับพยานประจักษ์พยานคนเดียวที่อ้างประจักษ์ครับโอเคอ่า

ทางฝั่งค่ะทางฝั่งคุณโจ้ซึ่งเป็นจำเลย
เนี่ยใช้ประจักษ์พยานกี่คนคะ?
อย่างนี้ครับคือพยานคำว่าประจักษ์พยาน
หมายถึงว่าผู้เห็นเหตุการณ์ในการกระทำความผิดนะครับ
คือการแทงหรือการถูกทำร้ายนี่แหละ
ไม่มีใครเห็นนะครับที่ว่าแทงเนี่ยไม่มีใครเห็น
แต่อยู่ใกล้แล้วเห็นพฤติการของคุณโจ้
ทุกฝีก้าวเนี่ยมีคนเห็น ว่าคุณโจ้อยู่ตรงไหน ครับ
ไม่มีครับพยาน ก็ไม่มีครับพยานแวดล้อม
ถ้าเห็นชัดเจนครับ พยานแวดล้อมพยานแวดล้อม

พยานที่มองเห็นว่าคุณโจ้อยู่ตรงไหนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอีกสองท่านนะครับนอกจากแฟนของคุณโจ้ครับผม
เอาหมู นี่ก็ไปเบิกความด้วยใช่ไหม ค่ะ

คนที่สองคือใครคะมีสองคนใช่ไหมคะ

แล้วก็แล้วใครอีกคนครับ

คือเขาก็ไปด้วยกันอย่างนี้ครับ

นายทนายเดี๋ยวนะคะตกลงพยานเนี่ย

ต้องครับพยานจำเลยสี่คนครับ
ทีนี้ในส่วนของกล้องวงจรปิด
ทนายจำเลยหากล้องวงจรปิดได้ไหมคะ
ผม

ห้าห้าเก้าหลังไปแล้วหลายเดือนครับ
ก็เลยหาไม่ได้ผมผมไม่ทราบครับ

ทำไมเราถึงไม่ไม่ให้อาแหม่ม

จำเลยก็พูดถึงอยู่ในคลิปที่แถลงข่าววันนี้เยอะนะคะ

อย่างนี้ครับได้ติดต่อกับท่านคุณแหม่มแล้วนะครับ

ผมเองผมก็เป็นว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวก
ผมก็ไม่อยากจะบังคับใครขึ้นเบิกความนะครับ
ถ้าเขาไม่เต็มใจแต่หากวันไหน
นะครับจะชี้แจงก็ไม่เป็นไรครับก็ยินดีครับ
เขาไม่ได้ให้การในศาลเลยในศาลนะครับเบ้นนี่เขาให้ให้ให้

นะครับสารภาพ ตามฟ้องโจทก์ทุกประการครับ อ๋อรับสาร
ฟ้องของโจทย์ในคดีสารเด็กเนี่ยก็เฉ

ก็คือฟ้องฆ่าครับสองแปดแปดครับผม
แล้วในคดีในคดีนั้นท่านไปทำด้วยหรือเปล่าหรือไม่ได้ทำ?

นำมาใช้อะไรในคดีนี้บ้างไหมคะ

ก็ผมได้นำส่งคำให้คำรับสารภาพของนายอธิชัยหรืออาร์ม
เบ้นเข้ามาในสำนวนคดีนี้แล้วครับ

พูดถึงโจ้ว่าโจ้ทำอะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับคำให้การของเบ้นเนี่ยนะครับ
จริงแล้วมันอยู่ในส่วนของพยานโจทย์ครับ

เบ้นเขารับสารภาพในศาลเยาวชนครอบครัวกลางนะครับ
เอามาเป็นว่าผมจะบอกว่าเขาสารภาพแล้วนะครับตลอดข้อหานะครับ
ซึ่งคำฟ้องเนี่ยมันมีความผิดสองแปดแปดอยู่ด้วยครับท่าน
แล้วรายละเอียดในชั้นสอบสวนเนี่ยเขาเขามีอยู่ในสำนวนเราไหม
เขาส่งด้วยครับแต่ว่าตอนที่เขาชั้นสืบพยานเนี่ยของสารเด็กนะครับ
ผมเข้าใจว่าเขาสารภาพเลยครับ
คือคือผมไม่รู้ว่าไอ้ชั้นสอบสวนเนี่ยน้องเขาให้การยังไงอันที่หนึ่งนะครับ
อันที่สองเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนที่ไปสู่สถานเยาวชนสถานพินิษฐ์เนี่ย
เขาให้การต่อเจ้าพนักงานที่สถานพินิจว่ายังไง ไม่ทราบนะไม่ อันนี้รายละเอียดผมไม่ทราบครับท่าน

คะทนายเบ้นเขาพูดถึงไหมคะว่าโจ้คือคนแทง
เหรอครับเบ้นไม่พูดไม่พูดครับเขาไม่รู้ครับอ่าเขาไม่รู้ครับ
ซึ่งในชั้นศาลเขาก็รับตามชั้นพนักงานสอบสวน
คือว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาเห็นใครเป็นคนแทงใช่ไหมคะ

เป็นคนแทงครับ ใช่ครับ ใช่ครับเท่าที่จำได้ ครับ อ่า แต่ว่า เป็นการ เหมือนกับเข้าร่วมเข้าร่วมวิวาทกันอย่างนี้เหรอคะ
เข้าร่วมวิวาสเข้าร่วมทำร้ายผู้ตายใช่ เขารับ ครับอ่า โดย
โดยที่บอกว่าเข้าร่วมทำร้ายเนี่ยคือเขากับโจ้ร่วมกันเหรอคะ

เขาไม่ผมไม่แน่ใจตรงนี้ครับ
ถ้าเกิดเขาเบิกเขาเบิกผมบอกอย่างนี้ตรงนี้นะครับ

แต่เข้าใจว่าถ้าเกิดเขาอาจจะอาจจะ

ไม่ไม่ชี้แจงได้ไหมครับตรงนี้
จำไม่ได้จริง งั้นถามนิดเดียวถามนิดเดียว
ผมจำได้ว่าเขาร่วมเขาร่วมทำร้ายตัวเขานะครับ
ร่วมแต่โจ้ร่วมด้วยถ้าเขาบอกว่าร่วมด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ

ว่าเขาพูดถึงบุคคลอื่นบ้างไหมอาจจะไม่ได้ลงชื่อนะคะ
อาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อแต่เขาพูดถึงบุคคลอื่นบ้างไหมคะ

ผมจำไม่ได้ครับต้องมาดูสำนวนครับต้องดูคำให้การครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะคือถ้าคือจริงคงมีการอุทธรณ์อยู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะไม่ไม่ได้มีความหนักใจอะไรใช่ไหมคะทางฝั่งจำเลย ไม่เลยครับผมยินดีเลยครับเพราะว่า
เนื่องจากจริงแล้วหากคดีนี้นะครับ
มากเลยครับจะได้ทราบว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
ว่าจำเลยเนี่ยเป็นยังไงเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าผิดหรือว่า บริสุทธิ์นะครับท่าน ครับครับมันมันมีประเด็นอยู่นิดนึงครับผมถามนิดนึง

คือที่มันเป็นข่าวเนี่ยบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่เห็นสื่อมวลชนก็เอามาเปิด
เพราะไอ้กล้องวงจรปิดที่เราดูดูกันเนี่ยตอนที่เห็นภาพเนี่ยนะ

มันก็มีภาพจากกล้องตัวเดียวถูกไหมคะคือมุมเดียวถูกไหมคะ
คือเข้าใจผมเข้าใจว่ามีสองตัวนะครับ
เท่าที่ผมจำได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้อยู่สำนวนนะครับ

มีครับมีครับถ้าผมดูนะครับที่อะไรวิ่งตามกันเลย

แต่ว่าไม่มีไม่มีภาพไหนที่เห็นตอนแทงกันใช่ไหมคะ

ข้าวทั้งหมดแล้วก็ซีดีทั้งหมดเนี่ยนะครับ

ทุกปากก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เห็นครับ
ค่ะ นิดเดียวค่ะ อ่าทนายค่ะ ขอคำถามสุดท้ายคือ ไม่มีครับ
มีประเด็นเฉพาะตัวของจำเลยเองวันนี้ที่เขามีแถลงข่าวเนี่ย ครับผม
คือถ้านะถ้าเป็นไปตามที่คุณโจ้เขาแถลงข่าวเนี่ย

ถ้าเขาบอกว่ามีเขาคนเดียวแล้วให้ชี้ว่าเป็นเขาคนเดียวเนี่ย
ต้องไปเอาเรื่องพนักงานสอบสวนที่ทำตอนนั้นไหมคะครับ

จะไปเอาเรื่องไหมคะจะไปเอาเรื่องไหมคะยังไงนะครับ
ไม่หรอกครับคือจริงแล้วผมทำงานในฐานะของทนายผม

แล้วก็จริงจริงแล้วคดีเนี้ยคดีเนี้ยนะครับเอ่อ
ทางผมเข้าใจว่าหลายฝ่ายก็ท่านก็ทำงานเต็มที่ของท่านนะครับ
ก็ยินดีอยู่แล้วนะครับผมก็ทำงานของผมไปนะครับ ค่ะ
ทนายขอบคุณมากเลยสำหรับตอนนี้เวลาค่อนข้างกระชับ

อาจารย์เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าไม่รู้เราเหลือเวลากี่นาทีสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะเอาไปเอามาแล้วคดีนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่มีรายละเอียด

ถ้ามองตอนนี้นะถ้ามองตามที่เขาคุยคุยกันเนี่ยนะ
ที่เขาพูดกันมานะแต่ละฝ่าย
ผมก็เข้าใจในคำพิพากษาของศาล
สารก็ต้องตัดสินไปตามรูปคดีตามนี้

แต่ว่ามันอาจจะมีมุมมองอื่นในเรื่องของวีดีโอที่เห็น

และมีพยานอื่นรับรองในภาพของวีดีโอนั้นไหม
ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุที่อายการอาจจะต้องดีกา

อาจารย์ขอกลับมาที่พยานนะคะ
คือในกรณีของประจักษ์พยาน
คือพยานเห็นคนเดียวของฝ่ายผู้ตายเนี่ย

แต่ว่าอีกสองท่านคือที่คุณโจ้จำเลยเรียกว่าอาแหม่ม
กับเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ระแวกนั้นคือหลานอาแหม่มคือคุณโฟลก

แล้วก็มีน้องซึ่งขึ้นสารเยาวชนเนี่ยนะคะ
คำถามคือนะเอาสองคนแรกก่อนอาหลานคู่นี้เนี่ย

มาถึงแล้วไม่ให้การอีกเรื่องหนึ่ง
สองคือกรณีคดีที่สารเยาวชน

ถ้าฟังตามที่คุณกัณพัฒน์บอกมาสักครู่นี้

ว่าให้ยืนยันตามคำให้การเดิม

ถ้าอยากจะให้น้อง

ไปจากที่เป็นสำนวนส่งมาเป็น

ชั้นสอบสวนก่อนอ่าชั้นสอบสวนเนี่ย

ส่วนชั้นศาลฝ่ายที่จะอ้างเห็นว่าพยานให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาล
ก็อ้างได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่
แต่ถ้าเป็นเด็กก็ต้องมีวิธีการซักถามแตกต่างจากการสอบถามผู้ใหญ่
แล้วทีนี้ทีนี้ที่ผมผมสนใจเมื่อกี้ก็ถามท่านทนาย
ทนายก็บอกว่าไม่ได้อ้างเด็กมา
จริงเนี่ยถ้าผมเป็นทนายจำเลยนะไม่ได้ว่าน้องเขา
แต่ว่าผมว่าพยานที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ยเป็นพยานสำคัญทุกคนนะ
คุณแหม่มจะสะดวกหรือไม่สะดวกหลานจะสะดวกหรือไม่สะดวก
จำไว้เลยใครมีคดีถ้าใครให้การเป็นประโยชน์ได้

ถ้าสารออกหมายเรียกแล้วไม่มามีเหตุไม่มีไม่แจ้งเหตุขัดข้องเนี่ย

กระบวนการยุติธรรมเราอย่าไปมองตรงเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมด
แต่ส่วนหนึ่งที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ย
มันอยู่ที่พยานอยู่ที่ประชาชน
ประชาชนจะให้ความร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรมไหม
อาจารย์ความเป็นเยาวชนอีกคดีหนึ่งนะ

คือเขาจะอ้างได้ไหมคือต่อให้ผมไป

เด็กก็พูดตามชั้นพนักงานสอบสวนเท่านั้น

เพราะฉะนั้นก็ตามลักษณอักษรที่ส่งไปนั่นแหละได้
แต่ ฟ้องคดีนู้นฟ้องหาว่าฆ่า

ไปรับสารภาพมันก็ต้องไปดู
แล้วมันมีมันมีจริงต้องบอกกับประชาชนเลยนะครับว่า
มันมีเอกสารอีกชิ้นหนึ่งที่

คือการให้ปากคำของเด็ก

แล้วเขาจะสอบเด็กสอบประวัติความเป็นมาที่อยู่
เพื่อประกอบให้สารใช้ดุลพินิษฐ์

สบาย เพราะเด็กให้การกับตำรวจเนี่ย
ต่อให้เขาเป็นเด็กแล้วต้องมีสายวิชาชีพมานั่งอยู่ด้วยเนี่ย

กับพี่เหมือนพี่เลี้ยงอะเนาะที่สถาน
สถานพินิษฐ์เขาจะถามแล้วพ่ออยู่ไหนแม่ยังไง
การศึกษาเราเป็นยังไงและเกิดเหตุ
มันเคยถูกใช้ไหมเอกสารประเภทนี้ค่ะในคดีอะ
คือตอนที่ผมเป็นอายการผมก็ใช้ในการพิจารณาคดี
คำให้การกับเจ้าที่สถานพินิษฐ์
อันนี้ก็จะส่งให้สารดูว่าสารจะใช้ประกอบดุลพินิจ
ในการกำหนดวิธีการปฏิบัติต่อเด็ก
เขาจะมีการปฏิบัติว่าสารจะควรจะกำหนดเด็ก
คนนี้ควรจะควบคุมตัวสถานพินิษฐ์ไหมฝึกอบรมอาชีพไหม
หรือจะปล่อยให้พ่อแม่รับผิดชอบไปดูแลและทำทันบน
อันนี้เขาใช้ประกอบตรงนั้น

อาจารย์ค่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีขอถามหน่อย
ในกรณีที่เราพูดถึงสารเยาวชนแล้วนะคะ
ในกรณีที่น้องซึ่งขึ้นสารเยาวชนเนี่ยการเป็น
การเป็นคนแทงเองกับแค่การร่วมฆ่าเนี่ยโทษต่างกันไหม?

ร่วมกันเหมือนคนหนึ่งไปยิงและคนหนึ่งดูต้นทาง
เหมือนกับคดีแปดศพที่ภาคใต้
บางคนก็ไม่ได้ยิงแต่โทษเท่ากัน
อาจารย์ อาจจะได้คุยกันอีก ครับ
มาศึกษานะต้องบอกต้องบอกท่านผู้ชมว่า
เรามาวิเคราะห์มาศึกษาเพื่อเป็นบทเรียนของสังคม
คุณผู้ชมคะคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปีห้าเก้าต้นปี

แต่ว่ามันทิ้งช่วงมาจนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหลายอย่าง
แล้วก็มันกลายเป็นว่าตอนนี้มันถูกลื้อขึ้นมาอีกครั้ง
คำถามคือว่าถ้าลื้อกลับไปจริง
มันอาจจะเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอีกครั้งก็ได้นะคะ

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆ ค่ะ ลาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีครับ สวัสดีครับ